คุณผู้ชมฝันร้ายของคนไทยได้ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ว่ามันก็มีกระแสออกมาว่าคนนี้ผิดคนนี้ถูกคนนี้คือไม่ควรทำอย่างนี้
คือชาวเน็ตบอกว่าจริงแล้วก็ไม่อยากให้โทษใครนะ
มันผ่านพ้นไปแล้วก็ให้มันผ่านไปให้มันเป็นบทเรียน
โดยเฉพาะโค้ชเอกต้องบอกว่าจริงแล้วโค้ชเอกเนี่ยเสียสละเป็นอย่างมากเลยนะ
ถ้าเกิดว่าไปเอารูปอดีตกับรูปปัจจุบันที่ไปเจอในถ้ำล่าสุดเนี่ย
น้ำหนักลดไปเยอะนะผอมไปเยอะเลย ถ้าใครได้ดูคลิปเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคลิปล่าสุดเกี่ยวกับการที่เข้าไปรักษา
โค้ชเอกจะอยู่ระนาบเดียวกับหมอภาคเลย
คนนั้นอยู่หลังสุดที่ลักษณะไม่เหมือนเดิมเลย
ใช่แล้วก็เรี่ยวแรงตอนนี้คือลดลงไปเยอะ
แล้วก็คือระดับสีเหลืองสุขภาพร่างกายเนี่ย
คือโค้ดเอกมีความเสียสละโดยเฉพาะเรื่องของอาหารที่ให้น้องได้กิน
อาหารที่เอาไปในถ้ำครั้งสุดท้ายที่ไปซื้อแล้วก็เอาไปในถ้ำเนี่ยนะคะ
เอกไม่ทานค่ะให้น้องทาน
แล้วก็สอนเรื่องของวิธีการเอาตัวรอดในถ้ำ

ติดตามได้จากรายงานของคุณนันตั้งทรัพย์ค่ะ
ที่หายตัวไปพร้อมกับโค้ดรวม สิบสาม คน
ภายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
บนพื้นที่บ้านจ้องตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ล่าสุดนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าพบทั้ง สิบสาม ชีวิตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ถ้าถามว่าอะไรคือเหตุผลของการเข้าไปในถ้ำ
อาจจะยังไม่สามารถระบุได้แน่ชัด
ก็ว่าโค้ดพาเด็กเข้าไปฝึกซ้อม
รวมถึงเป็นวันเกิดของเด็กหนึ่งในสิบสองคน

และอีกหนึ่งสมมุติฐานบอกว่า
โค้ดเอกนั้นผ่านเด็กเข้าไปคลายเครียดหลังการฝึกซ้อมเสร็จ
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นของการค้นหาตลอด เก้า วันที่ผ่านมา

ในช่วงแรกมีเสียงตำหนิติติงเกิดขึ้นอย่างมากว่า
โค้ดเอกพาเด็กเข้าไปได้อย่างไร
กระทั่งข่าวดีที่ทุกคนต่างตั้งตารอด้วยความหวังได้มาถึง
แน่นอนว่าทุกคนปลอดภัยและสบายดี
ทำให้ผลลัพธ์ของเรื่องนี้เปลี่ยนไป
เพราะวินาทีแรกที่ภาพของทั้ง สิบสาม คนถูกเผยแพร่ออกมา
สังเกตเห็นได้ชัดว่าทุกคนมีสติดีมาก

ไม่น่าเชื่อว่าทั้งหมดติดถ้ำมานานกว่าสิบวัน
แต่ถ้าหากมองในมุมกลับกัน
ภาพที่เราเห็นก็ไม่รู้ว่าจะยังเป็นแบบนี้อยู่หรือไม่
กอดเข่าด้วยสภาพอิดโรย
เนื่องจากต้องเสียสละน้ำและอาหารให้กับเด็กทั้งหมดได้กินก่อน
ถึงวิธีการพาทั้งสิบสามชีวิตให้รอดว่า
ได้ให้เด็กนอนนิ่งอยู่กับพื้น
รวมถึงฝึกให้นั่งสมาธินิ่งโดยไม่ขยับตัว
เพื่อเป็นการประหยัดพลังงานและจะทำให้ไม่หิว
ประทังชีวิตก็อาศัยแค่น้ำที่หยดลงมาจากผนังถ้ำกินเท่านั้น
ซึ่งกระแสในโลกออนไลน์ต่างแสดงความชื่นชม
พร้อมกับให้กำลังใจโค้ดเอกที่ดูแลเด็กได้เป็นอย่างดี
รวมถึงขออย่าให้โค้ดเอกโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง
รู้อยู่ว่าเขาต้องให้น้องกินก่อน
เพราะอยู่ข้างนอกเขาก็ยังให้น้องกินก่อน
ก็จะไม่ได้แย่งอะไรน้องน้องกินก่อน
อืมเห็นมีภาพนั่งกอดขาสภาพอิดโรยสุดนี่น่าจะเป็น
เรื่องจริง ใช่ใช่ค่ะ

จริงๆแล้วโค้ชเอกก็คือเป็นคนเสียสละนำ
น้องๆตอนอยู่ในถ้ำเลยหรือว่ามันเป็นนิสัยของของ
ไม่บอกก็รู้อยู่แล้วค่ะ บุคลิกของโค้ชเอกเป็นคนยังไงครับ
ย่าไปนั่งดูก็เอาน้ำมาให้ย่าก่อน
เวลาพักก็ให้น้องกินก่อน
อย่างนี้ค่ะจะเป็นนิสัยติดตัวเขาอยู่ตลอดเลย
หากใกล้เลียงถึงประวัติโค้ดเอกหรือนายเอกพลจันทวงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
ก่อนจะมาเป็นโค้ชให้กับเด็กทีมหมูป่าอาคาเดมี่นั้น
เคยบวชเป็นพระอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดลำพูนเมื่ออายุสิบปี
กระทั่งอายุ ยี่สิบ ปีจึงราศิกขาออกมาดูแลย่าที่เริ่มอายุมากขึ้น
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าโค้ดเอกสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากับเหตุการณ์นี้
ให้เด็กๆยังอยู่รอดได้ เพราะตลอดเวลาที่บวชเรียนเคยจำศีลอยู่ในถ้ำนานถึง เจ็ดสิบ วัน
และเส้นทางการเป็นโค้ชของโค้ชเอกนั้นเริ่มต้นจากการชักชวนของโค้ชนพรัตน์กันทวงศ์
ทั้งคู่สร้างทีมขึ้นมาด้วยกันเป็นเวลา ห้า ปีแล้ว
นิสัยส่วนตัวของโค้ดเอกเป็นคนรักเด็กเสียสละและเป็นคนมีน้ำใจอย่างมาก
อีกทั้งทุ่มเทเวลาให้กับเด็กเพื่อฝึกซ้อมฟุตบอล
และในวันนี้เชื่อว่านอกจากบรรดาเจ้าหน้าที่ทุกคนทุกทีม
จะกลายเป็นฮีโร่ร่วมเหน็ดเหนื่อยกับภารกิจค้นหาทั้ง สิบสาม ชีวิตในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนแล้ว
แต่ฮีโร่ที่แท้จริงที่ทุกคนต่างยกย่อง ก็คงต้องยกให้กับโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์คนนี้
ที่เสียสละและทำทุกทางให้เด็กทั้ง สิบสอง ชีวิตได้อยู่รอด
ค่ะ ควงกระบอกไฟฉายนะ ยังคงมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มในถ้ำ อ่า
ใช่ค่ะก็หวังว่าทั้ง สิบสาม คนจะออกมาได้เร็วๆนะคะแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะ